ก่อนหน้านี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่
ทำทีแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยว
ไปแถวสี่แยกราชประสงค์อย่างที่คุณพิรวัตรบอกไป
แถวนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะคะ
ไปตรวจสอบแก๊งมาเฟียพวงมาลัย
แก๊งนี้เขาจะมีพฤติกรรมค้ากำไรเกินควร
ฉวยโอกาสหากินกับความเชื่อความศรัทธาของประชาชน

ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ จากการร้องเรียนของประชาชนถึงพฤติกรรมของนักฉวยโอกาส
ผลกำไรเกินความจริงกับนักท่องเที่ยว หลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยภายในศาลล็อกประตูช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาของทุกวัน ทีมข่าวได้แฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทำทีเดินผ่านข้างรั้ว
ทันทีที่นักท่องเที่ยวหลงกลรับทูบเทียนมาไหว้
โดยหลงว่าเป็นการดูแลตามคำเชิญชวน
เครื่องเส้นไหว้ต่างจะตามมาทันที
โดยประกอบไปด้วยพวงมาลัยดอกดาวเรืองสี่พวง
ตุ๊กตานางรำพลาสติกจำนวนสี่ตัว
และทองคำเปลวอีกจำนวนห้าห่อ
ซึ่งภายในแต่ละห่อบรรจุทองคำเปลวเพียงสี่แผ่น
หลังจากไหว้เสร็จขบวนการเรียกเก็บเงินจึงเกิดขึ้น
Four one and Buddha four face four face four four flower four ก็ four hundred บาท อันนี้ hundred. อะ
บาท four open folded extended อันนี้ one fifty.
ตัวเต็มบ้าน

และปีนูเกียร์

ทีมข่าวถูกเรียกเก็บเงินจำนวน หนึ่งพัน บาท
แต่ทีมอ้างว่ามีเงินติดตัวอยู่เพียง แปดร้อยแปดสิบ บาท

รับเงินแล้วคืนเงินกลับมาให้ แปดสิบ บาท
และบอกว่าให้เป็นค่ารถกลับโรงแรม

ในแต่ละคืนจะมีนักท่องเที่ยวหลงเข้าไปใช้บริการ

พร้อมกับมีการหมุนเวียนนำเครื่องสักการะบูชา
กลับมาให้นักท่องเที่ยวรายแล้วรายเล่า
เช้าวันถัดมาทีมข่าวได้ลงพื้นที่
เพื่อสอบถามราคาขายที่แท้จริงของเครื่องสักการะ
ตามร้านจำหน่ายสังขพันธ์ย่านตลาดห้วยขวาง
พบว่าตุ๊กตานางรำขายอยู่ที่ตัวละ สิบเจ็ด บาท
ส่วนแผ่นทองคำเปลวเป็นชนิดราคาถูก
หาค่อนข้างยากเพราะไม่นิยมใช้
แผ่นเนี่ย ร้อยอ๋อหนึ่งร้อยแผ่นหกสิบบาท ใช่

บาทอ๋อแล้วยังยังยัง ต้องซื้อร้อยแผ่นนะหกสิบตังค์ บาทหนึ่ง ถ้าเราซื้อแยกเป็นแพ็ค
และเมื่อคำนวณราคารวมที่แท้จริงของเครื่องสักการะ
จะมีราคาอยู่ประมาณไม่เกินสามร้อยบาท
ขณะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมากราบไหว้สักการะองค์เท้ามหาพรหม
เปิดเผยว่าพฤติกรรมของนักฉวยโอกาสที่เรียกเก็บเงินเกินความจริง
ทำให้ประเทศไทยสูญเสียภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวในสายตาชาวต่างชาติ

นักท่องเที่ยวคือที่มาเที่ยวประเทศไทยเขาก็คิดว่าคนไทยต้องแบบดีต่อเขาอะไรอย่างนี้
แต่ว่าถ้าเราไปทำแบบนั้นคนเขาก็จะไม่อยากจะมาเที่ยวอีก
จากการสอบถามไปยังกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว
ระบุว่าได้จัดกำลังดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
อยู่บริเวณศาลพระพรหมเอราวัณซึ่งที่ผ่านมาไม่ได้รับการร้องเรียนเรื่องดังกล่าว
ขณะที่มูลนิธิทุนท่านเท้ามหาพรหมโรงแรมเอราวัณ
ระบุที่ผ่านมาได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้หามาตรการจัดการกับกลุ่มนักฉวยโอกาสที่ขายเครื่องสักการะบูชาในราคาที่แพงเกินจริงแล้ว
แต่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ และบริเวณทางเท้าก็ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของมูลนิธิ มีมาดึกดำบรรพ์ ก็แก้ไม่เห็นได้สักที แจ้งไปตามหน่วยงานที่ที่เรียนให้ทราบ
ปทุมวันผู้ว่ากทม สถานีลุมพินี และก็กรมการค้าภายใน ตำรวจท่องเที่ยว ประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้ม

คงไม่มีใครคาดคิดว่าจะถูกขูดรีดราคาสินค้าเกินความเป็นจริง
และหากปัญหานี้ยังถูกปล่อยปละละเลยไม่ได้รับการแก้ไข
ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะกระทบกับภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ซึ่งถูกยกย่องให้เป็นเมืองท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของโลก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน